เรื่องนี้ผู้ปกครองเช่นกันนะคะก็ไปแจ้งความให้ติดตามตัว
วัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามค่ะแล้วก็เอามีดเนี่ยไปไล่ฟัน
เด็กสองคนนะคะอายุสิบสี่กับสิบห้าเนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงสะพานตรงนี้เลย นะคะ
น้องเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะ แล้วก็ต้องวิ่งหนีแบบนี้นี่คือกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้คือ
มอเตอร์ไซคันนี้ซ้อนกันมาสามคน คนซ้อนถือมีดยาวมาสองเล่มไล่ฟัน ครับ
มอเตอร์ไซค์อีกคันนึงที่ที่ล้มอยู่นั่นคืออายุสิบห้ากับอายุสิบสี่
เป็นผู้เสียหายเจ็บที่แขนกับเจ็บที่ขาค่ะนะคะคือคือที่ที่ไล่ตามไปฟันไม่ทันเนี่ยเพราะมอเตอร์ไซค์เขาล้ม
เนื่องจากว่าขากางเกงเข้าไปติดกับรถมอเตอร์ไซค์ก็เลยเสียหลักล้มก็เลยไล่ตามเขาไม่ทัน
ไม่งั้นไม่รู้จะบาดเจ็บมากกว่านี้หรือเปล่านะคะนี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อตอนสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ ครับ
ผู้สื่อข่าววันนี้ไปตรงจุดนี้เลยค่ะสะพานที่เกิดเหตุไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์บอกตอนนั้นเนี่ยเห็นน้องสองคนขี่รถขึ้นมาบนสะพานขี่มาเร็วเลยค่ะ
แล้วมันก็เลยเหินสะพานแล้วมันทำให้รถเสียหลักล้มลงหลังจากนั้นมีวัยรุ่นสามคนซ้อนกันมามีมีดในมือด้วยก็ไล่ฟันผู้เสียหายแต่ว่าไม่โดนไปโดนรถมอเตอร์ไซค์แทนเนี่ยค่ะก็เหมือนจะไล่ตามฟันน้องผู้เสียหายซ้ำด้วยแต่ว่าน้องวิ่งหนีทันค่ะ
อีกคันนึงก็อีกคันนึงก็มามาสามคนกระโดดลงมาคนนึงแบบล้มตรงเนี้ย
แล้วก็คว้ามีดไปจะฟันเขาแต่ฟันไม่โดนฟันไปโดนรถ
โดนรถใช่แล้วสองคนนั้นไปอยู่ตรงไหนวิ่งหนีเลย
วิ่งหนีเข้าช่องนี้ไปเลยใช่วิ่งเข้าช่องนี้ไปเลย
แต่ไม่โดนฟันใช่ไหม ไม่โดน ไม่โดน แค่เกือบเฉย
โอ้โหดูจากกล้องวงจรปิดแล้วคงจะหนีมาตั้งแต่ขึ้นสะพานนะคะ
เลยลงมาด้วยความเร็วแล้วก็เสียหลักล้ม
แต่ต้องบอกโชคดีนะคะที่เขาเองก็ขาไปติดกางเกงไปติดกับมอเตอร์ไซค
ทำให้พลาดจังหวะฟันตรงนั้นไปเหมือนกัน อืม
ผู้ปกครองเนี่ยพาน้องสองคนนะคะอายุสิบสี่ปีกับสิบห้าปี
ไปแจ้งความกับตำรวจสพไซน้อยค่ะ
ให้ติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ก็คาดว่าคือเขาบอกลูกไม่เคยไปมีเรื่องหรือทะเลาวิวาสกับใคร
อาจจะมีปัญหาแบบไปมองหน้าอะไรแล้ว ไม่พอใจหรือไม่นะคะ
ก็เลยเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามมาฟันแบบนี้ค่ะ